ที่จังหวัดพังงาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมีชายคนหนึ่งชาวบ้านบอกเขาคลั่งศัยศาสตร์
แก้ผ้าเปลือยกายล่อนจ้อนแล้วก็เดินหายเข้าไปในถ้ำตาปาน
ถ้ำตาปานเป็นสำนักสมถ้ำตาปานนะฮะเขาจะมีถ้ำอยู่นะครับ
อยู่ที่เทศบาลเมืองพังงา หายไปตั้งแต่บ่ายสิบห้ากันยายนคือบ่ายเมื่อวานนี้ ค่ะ อื
นี่คือภาพของเมื่อคืนนะฮะแล้วก็ตลอดทั้งวันนะฮะ
ที่พยายามตามหาช่วยกันหาเพราะเขาหายเข้าไปเลยนะครับ
นี่ฝ่ายปกครองก็มาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาก็ต้องมา
ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่หกที่ภูเก็ตก็มาช่วย
ระดมกันค้นหานายพิเชษอายุสามสิบหกปีนะฮะ หายเข้าถ้ำตาปานไปนะฮะ
อยู่ในสำนักส่งถ้ำตาปานในเขตเทศบาลเมืองพังงานี่ฮะ
ที่หายตัวไปนะครับ เจอแต่เสื้อผ้าของเขานะ
ถอดไว้ที่เชิงเขานะครับ ส่วนภรรยาเนี่ยแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองพังงา
เพราะว่าสามีนี่หายไปเลย คือนายพิเชษเป็นลูกจ้างหน่วยงานแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองพังงานะครับ
คือทาง ชาวบ้านหรือว่าครอบครัวเพื่อนเนี่ยจะบอกว่าเขาจะชื่นชอบแล้วก็ศรัทธาเรื่องศัยศาสตร์ต่างนานา
แล้วมาสำนักสงฆ์ถ้ำตาปานเป็นประจำ บ่ายวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ พิเชษก็มาที่สำนักสงฆ์ แล้วมีคนเห็นบอกเขามีอาการแปลกๆถอดเสื้อผ้าเปลือยกายล่อนจ้อนแล้วปีนหน้าผา ขึ้นไปบนเจดีย์
บนภูเขา ไปเจอกับพระรูปหนึ่งที่สำนักสงฆ์ พระท่านก็ถามบอกขึ้นมาทำไมแก้ผ้าด้วยเนี่ย
แต่พิเชษก็ไม่ยอมตอบแล้วขอน้ำดื่มขวดหนึ่ง
ภรรยาเนี่ยตอนเย็นเลิกงานกลับมาที่บ้านไม่เจอสามีติดต่อไม่ได้ก็ออกตามหา
จนมาเจอเสื้อผ้าถอดกองอยู่ที่นี่นะฮะ ญาติเลยเชื่อว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับอะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะ
เพราะว่ามาถอดเสื้อผ้าในถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ามันมีอะไรเกิดคุณสัยโดนอะไรยังไง
เคยพาไปแก้คุณสัยเรื่องคลั่งไคล้ศัยศาสตร์มาหลายที่ก็ไม่หาย
เจ้าหน้าที่แบ่งทีมค้นหาสามทีมนะครับมีทีมปีนขึ้นไปหาบนภูเขาก็มี
ตั้งแต่เจดีไปถึงแนวเขาตลาดพังงา หาด้านหลังภูเขาก็มี
หาที่ราบ ที่เป็นที่ราบป่าเชิงเขาก็มี ครอบครัวก็มาจุดธูป
บนบานสารกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอตัวก็มี
อย่างพระลูกวัดสำนักสงฆ์ถ้ำตาปานบอกว่าพิเชษนี่เขาเป็นคนอัธยาศัยดี
อย่างล่าสุดมาเมื่อสองสามวันก่อนก็มาช่วยกวาดขยะมาทำงานที่วัด
เมื่อวานยังช่วยงานชักรอกปูนขึ้นภูเขาอยู่เลย พักเดียวแก้ผ้านะฮะ
ปีนขึ้นหน้าผาขึ้นไปบนเจดี นี่แล้วก็ไปเจอพระบนเจดี
ก่อนจะเดินกลับลงมาแล้วก็หายตัวไปเลย

แต่เมื่อวานนะฮะทั้งวันทั้งคืน วันนี้เจอแล้วนะครับทุกผู้ชมครับนี่
ถ้าเกิดร่านบนจะเป็นอย่างนี้ฮะภาพจากโรนมุมสูงนะครับ
ที่เขาแก้ผ้าขึ้นมาถึงเจดีตรงนี้แล้วก็เดินลงบันไดลงไปข้างล่างเนี่ย
หายไปเลยเนี่ยนะฮะ ล่าสุดวันนี้ เจอตัวแล้วนะครับนายพิเชษ
หลังเดินออกมาจากป่าเชิงเขาข้างสุสานมุสลิมพังงา
ที่อยู่ติดกับสำนักสงฆ์ เดินออกมาก็เจอรถของญาติที่เขามาตามหาอยู่พอดี
ญาติก็รับตัวขึ้นรถพากลับไปบ้านพ่อบ้านแม่ที่อำเภอตะกัวป่าเลย
คาดว่าเขาอาจจะเห็นคนมาตามหาเขาเยอะหรือเปล่า
ก็เลยหาจังหวะที่จะออกมาเพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าเลย
แต่ทางญาติเขาแจ้งข่าวว่าไม่มีร่องรอยอาการบาดเจ็บอะไรนะครับ
ตอนนี้เจอตัวแล้วทางอำเภอก็เลยสั่งยุติภารกิจในการค้นหาแล้ว